ชาวชุมชนคลองเตยเขาลุ้นระทึกกันทั้งชุมชนแล้วค่ะ
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบสามห้าปีประมาณนี้ค่ะ
คลั่งคลั่งแล้วไปจับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นตัวประกัน
แล้วขู่ว่าจะเผาตัวเองเผาบ้านตัวเอง
ถ้าเขาเผาได้จริงคุณคิดดูนะ
ชุมชนคลองเตยมันปลูกติดกันเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายไปขนาดไหน
ไม่พอค่ะเอามีดปังตอมาจับตัวเองเป็นตัวประกัน

ร้อนถึงกู้ภัยเลยนะคะก็ต้องช่วยเหลือการทุลักทุเล
สุดท้ายช่วยได้ไหมไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะ
ภายในซอยชุมชนเจ็ดสิบไร่โซนสองแยกยี่สิบห้า
ถนนดำรงรัฐพิพัฒน์แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพ
หรือที่เราเรียกกันว่าชุมชนคลองเตยนี่แหละเห็นไหม
เนี่ยเขาอยู่กันค่อนข้างแออัดแบบนี้คุณดูคุณนึกสภาพนะ
ถ้าเกิดว่าผู้ชายคลั่งคนนี้สามารถจุดไฟเผาตัวเองสำเร็จ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี่คือเป็นกองเพลิงย่อม

ไฟมันจะลุกลามแต่ตอนนี้เขาไปส่องหา

เขาขู่ว่าจะจุดไฟเผาตัวเองแต่ว่าเพื่อนบ้านช่วยไว้ได้ทันค่ะ
จากนั้นผู้ชายคนเดิมนี่แหละไปคว้ามีดอิโต้กรีดคอตัวเอง
จนเป็นแผลคุณเลือดไหลเยอะเลยทีเดียว
ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยก็ต้องช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อม
ใช้เวลาอยู่นานค่ะสักประมาณเกือบสองชั่วโมง
สุดท้ายเนี่ยเดิมทีเดียวนะผู้ชายคลั่งคนนี้ไม่ยินยอมออกมาจากบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปชาร์จตัวค่ะแล้วก็ดึงออกมาจากบ้าน
แล้วพอเอาตัวออกมาได้นำตัวไปให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
อันนี้เป็นจังหวะที่ช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นี่นะคะ
สักพักหนึ่งเอาตัวออกมาได้ค่ะคุณผู้ชม
ร้อนกู้ภัยค่ะกู้ภัยก็ต้องช่วยเนี่ย
เนี่ย กู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งพยาบาลแบบนี้ค่ะทุลักทุเลแบบนี้นะคะ
เราไปพูดคุยกับคนในชุมชนนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่านางสาวพัทราสุขสวัสดิ์อายุยี่สิบหกปี
เขาเล่าบอกว่าช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ย
เห็นผู้ชายคนนี้ขังตัวเองอยู่ในบ้าน
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสองทุ่ม

เอาน้ำไปดับไฟสุดท้ายก็ดับได้สำเร็จ

ช่วงเย็นนะคะช่วงเย็นเขาเข้าไป
เข้าไปคนเดียวแล้วเหมือนกับว่าล็อกตัวเองขังตัวเองไว้
ตั้งแต่เย็นแล้วคนเรียกก็ไม่ไม่เปิดประตู
อืมครับ รู้สึกว่าจะมีคนเห็นกลุ่มไฟแล้วก็เขาเผาบ้าน
เขาก็เลยประมาณว่าพังประตูกันช่วยกันดับ
เขาก็เหมือนเอามีดกรีดคอตัวเอง ก็เลือด
ไหลออกมาแล้วก็จี้คอตัวเองอยู่
ยังไม่หมดนะคะความระทึกที่ผู้ชายคนนี้ก่อเหตุค่ะ

เป็นชาวบ้านในชุมชนอายุสักประมาณห้าสิบเอ็ดปี
ชื่อว่าคุณสวนีศรีทรนะคะ
เล่าบอกว่าเนี่ยคนก่อเหตุชื่อว่านายกุ้ง

ก่อนหน้าที่จะมาจับตัวเองเป็นตัวประกันนะ
จับเพื่อนบ้านผู้หญิงเป็นตัวประกันก่อน
บอกว่าคือพยายามที่จะเข้าไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ถูกปล่อยตัวออกมานะคะ
พอในกุ้งเนี่ยปล่อยตัวผู้หญิงออกมาแล้ว
ใช้มีดจ่อคอหอยตัวเองตลอดเวลา
ส่วนสาเหตุคุณสวนิกคาดว่า
น่าจะเกิดจากอาการที่นายกุ้งเครียด
ที่แฟนสาวขอแยกทาง

สาเหตุที่สองคือเสพยาเกินขนาดจนหลอน
พอหลอนเสร็จปุ๊บก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
มันเด็กผู้ชายนะเรารู้จักมันชื่อไอ้กุ้ง มันดูดยามันคงจะ เพ้อหรืออะไรเบอร์อะไรสักอย่าง ครับครับ
มันจับเด็กผู้หญิงเป็นตัวประกันอยู่ในบ้าน ครับ ไม่ให้เด็กผู้หญิงออกมาคือว่ามันเครียดมันมัน
เจ้าของบ้านเขาอะเข้าไปในบ้านเออฤทธิ์ยา ดูดยามากไม่ได้นอน สามวันเนี่ยมันเดิน อ๋อครับผม แล้วก็ทะเลาะ
ครับผม เมียเขาคงบอกเลิก ครับ อื ม คุณผู้ชมแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่คลั่งเนี่ยน่ามาจากฤทธิ์ยานะ ครับ
แหละนะทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีที่เธอถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
เธอเล่าบอกว่าขณะที่เธอยืนตักผ้าอยู่หน้าบ้าน
กนายกุ้งเนี่ยกระชากตัวเข้าไปในบ้านก่อนที่จะถูกเพื่อนบ้านแล้วก็แฟนนุ่มเนี่ยเข้า
สุดท้ายนายกุ้งยอมปล่อยตัวเธอออกมานะคะเพราะดีมากที่เธอไม่เป็นอะไรค่ะ ครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรเราใช่ไหมครับ ไม่ได้ทำเลยเนอะ ไม่ได้ทำค่ะ
ก็คือว่าเขาวิ่งเข้ามาแล้วเขาก็เอาเราเข้าไปด้วย
ค่ะแล้วเขาก็ปิดประตูบ้านไปเลย อืมปิดประตูบ้านนี่คือล็อกข้างในยังไงเอ่ย
ล็อกกอนไหมครับ เป็นล็อกกุญแจหรือล็อกกอน ล็อกค่ะ
หน้าบ้าน อ๋อแต่ว่าคือเขาเอาเราเข้าไปแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็คือหนูว่าหนูโทรหาแฟนหนูไงแล้วแฟนหนูก็มา
บ้าน แล้วก็มาพูดกับเขาดีๆอย่างเงี้ยเขาก็เลยปล่อยหนูออกมา เออโชคดีมากเลยนะคุณ
ผู้หญิงเนี่ยไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ชาวบ้านช่วยกันไว้ได้ทันด้วย
กู้ภัยช่วยได้ทันด้วยนะฮะ ค่ะ อีกหนึ่ง